ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซามันมีภาพวงจรปิด
อยู่ที่หน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคุณนะ
จะพบว่าเป็นนักศึกษาปวชปีสองเนี่ย
เดินออกมาจากวิทยาลัยแล้วจะกลับบ้าน
ปรากฏถูกกลุ่มคู่อบริคุณเข้ามาทำร้ายร่างกายแบบนี้เลยนะ

เกือบจะถูกมีดแทงตายแล้วนะฮะ
นี่ฮะวินาทีที่หนุ่มนักศึกษาปวชปีสองวัยสิบหกปี

แล้วก็มีนักเรียนช่างต่างสถาบันเข้ามารุมทำร้าย

ตอนแรกนะคนเสื้อดำน่ะถือมีดจะแทงอยู่แล้ว
แต่เพื่อนกลุ่มเดียวกันมากระโดดถีบพอดี

ก็เลยไม่โดนแทงอันนี้ยังโชคดีอยู่
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซา
ถนนมหาจักรพรรดิตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
เป็นจุดที่วงจรปิดเขาถ่ายคลิปไว้ได้
ไปสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายเอ็มนามสมมุติอายุ สิบหก ปี เป็นนักศึกษาชั้นปวชปีสองนะฮะ
คนที่อยู่ในคลิปที่ถูกรุมทำร้ายเกือบจะถูกแทงเนี่ยนะฮะ
นายเอ็มเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับ
ช่วงเวลาบ่ายสองหลังจากเลิกเรียน
เขากำลังเดินไปขึ้นรถสองแถวเพื่อจะกลับบ้านที่อำเภอบางคล้า

กลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบันขี่รถกันมาเป็นกลุ่มเลย
แล้วก็โชว์ของลับให้ก่อนจะตะโกนท้าทาย
เขาแค่หันไปมองกลุ่มวัยรุ่นแค่นั้นเอง

จากนั้นชายที่นั่งซ้อนท้ายปรีเข้ามาชกเขา
เขาก็ต่อสู้เพื่อป้องกันตัวใช่ไหมฮะ
ทำให้ชายคนดังกล่าวชักมีดออกมาจะเข้ามาแทง

วัยรุ่นอีกคนเนี่ยแหม่กระโดดถีบพอดี
จนตัวเขาล้มทำให้ไม่โดนมีดที่กำลังจะแทงเขานะฮะ
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็รีบขี่รีบซ้อนรถจักรยานยนต์

คนเสื้อดำเนี่ยเอามีดกำลังจะแทงแล้วนะคุณนะเดี๋ยวดูนะ
คนเสื้อขาวดันมากระโดดถีบซะก่อน

ตัวเขาเองยืนยันแบบนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่มีเรื่องแม้แต่กับกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาทำร้ายเขาเนี่ยแหละฮะ
รู้สึกตกใจมากเพราะที่ผ่านมา
เลิกเรียนก็จะรีบขึ้นรถกลับบ้าน

เคยเห็นแต่ในข่าวนะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
ก็อยากจะฝากเตือนเพื่อนพี่ในสถาบันเดียวกัน
ว่าเวลากลับบ้านให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ
ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะที่เขาเจอได้ฮะ
ผมเป็นเด็กเรียนครับพี่ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
แต่ผมหลบครับ เข้าที่ช่วงแขนผมเนี่ยครับ ทราบได้ว่ามีอาวุธมีดแล้วก็คนลงมารุมด้วยใช่ไหม ใช่ครับ มีอาวุธมีดหนึ่งคนครับ ผมเป็นเด็กเรียนครับ
ใช่ครับคือเลิกเรียนปุ๊บก็คือกลับบ้านเลยครับพี่
โอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ
ก็ทำให้น้องเอ็มคนนี้คนที่ถูกทำร้ายตอนนี้
คือต้องเปลี่ยนจุดขึ้นรถประจำทางใหม่เพื่อความปลอดภัยนะ
เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะถูกตามมาทำร้ายอีก
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องเลยคุณนะครับ